ไปอีกหนึ่งจุดละกันภาคอีสานจังหวัดขอนแก่นนะคะ
คือมีถนนข้าวสาร เขาบอกว่าแต่ละปีเนี่ยจะมีคนไปร่วมเล่นสงกรานต์ที่จุดนี้เป็น ครับ
ข้าวเหนียวสิ ข้าวเหนียวอ๋อขออภัยถนนข้าวเหนียวนะคะเป็นแสนคนเลย
แต่ว่านอกจากถนนข้าวเหนียวแล้วมีบึงแก่นนครบึงแก่นนครเป็นบึงใหญ่เลย

คนเยอะค่ะคนหลายค่ะ
และจุดนี้บรรยากาศช่วงเช้ามีพิธีทำบุญตักบาตรด้วยนะคะแต่ว่าบรรยากาศล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะที่บึงแก่นนครติดตามได้จากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ เชิญค่ะ เชิญครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับ

พระพุทธพลับและพระพุทธอภัยมงคลสมังคี
พระพุทธรูปประจำจังหวัดขอนแก่นเพื่อความ
เป็นสิริมงคลในวันสงกรานครับ
นายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
นำประชาชนชาวขอนแก่นนับพันคนนะครับ
ร่วมกันทำบุญตักบาทพระสงฆ์เจ็ดสิบเก้ารูป

โดยมีพระครูสุธีวรยานรองเจ้าอาวาสวัดธาตุ

พร้อมทั้งร่วมส่งน้ำพระพุทธพรับนะครับ
แล้วก็พระพุทธอภัยมงคลสมังคี

มีกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ

ซึ่งเยอะกว่าทุกปีที่ผ่านมาด้วย
สำหรับเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้นะครับ

วรยานเจ้าวาดวัดธาตุและนายธีรศักดิ์ทีขายุพานนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น
มาฝากพี่น้องประชาชนชาวไทยเพื่อความเป็นสิริมงคล
เป็นพรในการดำเนินชีวิตเริ่มต้นวันใหม่ในปีใหม่ไทยนี้ด้วยครับ
ขอเจริญพรท่านสาธุชนทุกท่าน และก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันสงกรานต์ปีนี้
ขอให้พวกเราเล่นสงกรานต์อย่างมีสติก็คือเล่นสงกรานต์อยู่ในลักษณะของการ
นำหลักธรรมทางพุทธศาสนาเข้ามาช่วยทำนุบำรุงโดยเฉพาะก็คือ
ทำให้กายวาจาใจของตนเองไม่ทำชั่ว แล้วก็ทำดีให้สมบูรณ์ แล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องใส
จะได้เป็นสงการที่สดใสรุ่งเรืองทั้งภายนอกและภายใน
ทำให้คนไทยทั่วประเทศชุ่มเย็นด้วยน้ำภายนอกและก็ชุ่มเย็น
ด้วยน้ำคือพระธรรมคำสอนของพุทธเจ้าในภายในและมีชีวิตที่โชคดี
ตลอดปีและตลอดไปโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
ในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทย
ผมเองก็ขอกราบอาราธนาอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ
เปี่ยมล้นด้วยความสุขความสำเร็จความเบิกบาน

สำหรับบรรยากาศการเล่นน้ำสงการปีนี้นะครับ

ซึ่งทางเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ
เตรียมความพร้อมต่างไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
จะทำการปิดถนนเส้นทางถนนศรีจันทร์ในช่วงบ่าย
ตั้งแต่สารเจ้าพ่อหลักเมืองไปถึงสี่แยกถนนหน้าเมืองนะครับ

เพื่อให้เป็นถนนข้าวเหนียวสำหรับการเล่นน้ำสงการปีนี้
ภายใต้ประเพณีสุดยอดสงการ

ถนนข้าวเหนียวโดยมีโซโลแกนว่า
สาดคักคักสาดให้ม่วนครับ
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดของผมขนาดนี้นะครับ
ด้านหลังนี่คือผู้สูงอายุ
เดี๋ยวฟังเสียงผู้สูงอายุกันหน่อยนะครับ

ทุกคนร่างกายแข็งแรงกันเลยนะครับ
มีผู้สูงอายุรวมกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คนนะครับ
ที่มาร่วมกันรดน้ำดำหัวนะครับ
และนี่คือบรรยากาศที่ถนนขอนแก่นนะครับที่ขอนแก่นนะครับ
แล้วก็ช่วงบ่ายวันนี้จนถึงช่วงค่ำนะครับ

เรียนเชิญทุกคนมาร่วมเล่นน้ำสงการกันที่

รายงานสดจากจังหวัดขอนแก่นครับ
ขอบคุณครับฝากสวัสดีปู่ย่าตายายด้วยนะฮะ

ให้ลูกหลานได้รดน้ำขอพรกันทุกปีนะคะ

อย่าลืมนะคะช่วงบ่ายถนนข้าวเหนียวจะเปิดแล้ว
แล้วก็จะมีทั้งการเล่นน้ำแล้วก็รวมว่าปีนี้จะมีคลื่นมนุษย

เปลี่ยนชุดเดี๋ยวบ่ายอาจจะเป็นลายดอก
ลงไปเล่นน้ำสงกรานที่ถนนข้าวเหนียวด้วย
รอติดตามทีมข่าวของเรารายงาน